นะครับกลับมาเข้มข้นเข้มข้นในทุกประเด็นข่าวข่าวเช้าหัวเขียวครับ แล้วก็ต้องต้อนรับล่ามผู้แปลภาษามืออาจารย์ไพวันแสงสุนทรครับ ค่ะ เอาละฮะข่าวนี้เนี่ยโอ้โหเห็นใจหัวอกคนเป็นพ่อ แต่คนนี้เป็นแม่ นักเรียนชั้นม ห้าโรงเรียนดังที่ลำพูนขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอืม ครับ ค่ะ

พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงขาวจอดทิ้งเอาไว้แล้วก็พบกระเป๋านักเรียนอยู่ในตะกร้าหน้ารถมีกุญแจรถอยู่ในกระเป๋านักเรียนแต่ไม่พบตัวน้องใหญ่แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วย ตรวจสอบบริเวณโดยรอบนะครับพบสมุดเรียนถูกเผาไฟ
นะฮะแล้วก็มีรอยของรองเท้าคอมแบทนะครับห่างจากรถจักรยานยนต์ไปประมาณยี่สิบเมตรซึ่งวันที่หายตัวไปน้องใหญ่แต่งชุดรอดอครับคุณผู้ชมครับแต่เจ้าหน้าที่ใช้เวลางมหาตั้งแต่สิบโมงเช้ายัน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบ่ายโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่งว่างั้นเถอะ
ยังไม่เจอจึงต้องยุติการค้นหาชั่วคราว
นางทันชนก ท่านนามสกุลนะหายทุกข์นะแต่ตอนนี้ท่านเป็นทุกข์ที่สุดนะฮะ
แม่ของน้องใหญ่บอกว่าน้องใหญ่ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ซึ่งเธอก็ไม่ทราบสาเหตุที่ลูกชายหายตัวไป
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่มีสัญญาณอะไรว่าน้องใหญ่จะหนีออกจากบ้าน
ภาวนาให้น้องไปกับเพื่อนซะ ไปกับคนรู้จักซะ ไม่ไปอย่างอื่น อืม
ครับทีนี้ก็พยายามจะไปถามบุคคลที่อยู่รอบตัวน้อง
ไปเจอคุณครูเป็นคุณครูพระนะชื่อว่าคุณครูนิวัฒน์เขาบอกว่า
น้องใหญ่เป็นเด็กที่เป็นเด็กเรียนเป็นคนพูดน้อยแต่ว่าเป็นหัวหน้าห้องนะ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไปถามเพื่อนสนิทนะฮะ
ไม่มีใครรู้เลยว่าตอนนี้น้องไปอยู่ที่ไหนนะฮะ
แต่ว่าคิดว่าน้องน่าจะเครียดกับอะไรบางอย่างนะฮะ
พี่ชายน้องใหญ่บอกว่าเมื่อหลายวันมาเนี่ยเห็นน้องเนี่ยชอบจุดไฟเผากระดาษเล่น
ก็ไม่รู้ว่าเครียดอะไรทำไมต้องจุดไฟเผากระดาษแบบนั้นนะฮะ
ตำรวจเขาสืบสวนเขาไปเจอว่ากลางดึกของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
วาเลนไทยเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดปีแล้วเป็นชาวจังหวัดสุโขทัย
แชทไปคุยกับน้องนะฮะแล้วก็พยายามจะโทรหาน้องแต่น้องไม่รับสาย
ต่อมาน้องเนี่ยมีการพิมพ์ข้อความตอบกลับไปนะฮะ
กับผู้ชายคนนั้นแล้วก็หายตัวไป
ตำรวจกำลังขยายผลว่าน้องใหญ่อาจจะไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า
ที่อยากจะขอเงินไปอยากจะไปหาคนนี้หรือเปล่ายังไม่ทราบ
แต่ว่ามีการพูดคุยกันนะฮะแม่เองของน้องเนี่ยนะฮะ
มีการโพสต์ในเฟซบุ๊คคุณผู้ชมเนี่ยขอบคุณทุกความห่วงใยที่หลั่งไหลมาให้น้องนะคะ
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการสืบสวนของตำรวจน้องจะกลับมาเร็วนี้ค่ะ
ขอโทษที่ไม่ได้รับสายทุก้ คนนะคะนะคุณ แม่ยังหวังใจว่าน้องจะกลับมาเร็วๆ นี้ โอนะฮะ อืม
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปว่าถ้าน้องน้อยใจเครียดแล้วอยู่กับใครบางคน
ดูข่าวอยู่หรืออะไรก็ตามทีโทรกลับหาแม่เถอะ กลับไปคุยกับแม่เถอะใช่
ไม่มีใครรักเราเท่ากับคุณพ่อคุณแม่ของเราหรอกนะครับนะฝากไปด้วยนะฮะ
ที่ต้องดำน้ำแบบนี้เพราะว่าไม่รู้ว่าน้องอาจจะพลัดตกน้ำหรือเปล่า
ก็พยายามหากันทุกวิถีทางนะครับ